หลายคนที่ตอนนี้วาง plan ว่าอยากจะไปท่องเที่ยว เข้าไป search กันในอินเทอร์เน็ตใหญ่เลยว่าเอ๊ะไปเที่ยวที่ไหนมีใครไปเที่ยวแล้วมารีวิวให้เราดูบ้าง
วันหยุดสัปดาห์นี้สะพายเป้ลุยเดียว
ออกเดินทางไปวานอนนครหรือจังหวัดลบบุรี
สถานที่ท่องเที่ยวไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพมหานครค่ะ
ตามที่ชาวโซเชียลได้รีวิวไว้ในแอปพลิเคชันพันทิพย์ออนไลน์

โบราณสถานที่ตั้งตะงานกลางเมืองลบบุรี
งดงามด้วยศิลปะเขมรแบบบายนตามที่ชาวโซเชียลว่าไว้จริง ๆ ด้วยค่ะ
แถมยังได้เห็นความน่ารักของเจ้าลิงตัวน้อยใหญ่
แม่สนสมความเป็นลิงจริง
เดินข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามแวะสักการะสารพระการเทวสถานเก่าของขอม
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวลบบุรีค่ะ
เริ่มหิวแล้วมื้อนี้ขอฝากท้องที่ร้านล้วนค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อชื่อดัง ซึ่งร้านนี้ก็ตามลายแทงจากรีวิวอีกเช่นเคย
ลูกชิ้นทำเองราคาสบายกระเป๋าเพียงชามละ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท
ไม่รอช้าขอชิมก่อนค่ะ
อืม อร่อย
และหากได้เที่ยวลบบุรีช่วงปลายปีแบบนี้
ต้องไม่พลาดที่จะไปเก็บภาพสวยของทุ่งทานตะวัน
แต่ช่วงเวลาที่จะได้ให้ไปเก็บภาพมีไม่นานค่ะ
ให้ไปให้ทันก่อนพระอาทิตย์จะลาลับขอบฟ้า
มาถึงได้เวลาพอดีทานตะวันกำลังบานล้อแสงอาทิตย์

โดยไม่ต้องมีหนังสือหรือว่าปากกาค่ะ

ก็เหมือนมีสมุดบันทึกความทรงจำที่ตามติดเราไปทุกหนทุกแห่งค่ะ
พลิเคชันที่ทำให้ทุกคนได้เก็บภาพสวย
เล่าเรื่องราวดีทั้งเป็นข้อความหรือจะเป็นเสียง
มาเที่ยวทุ่งทานตะวันที่จังหวัดลบบุรี

เดินเข้าไปในท้องทุ่งสัมผัสกับดอกทานตะวันอย่างใกล้ชิด
และสามารถแชร์ให้เพื่อนๆในโลกออนไลน์ได้ร่วมประทับใจกับทุกเรื่องราว
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน